เที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
อย่างที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่กลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าพิศนุโลก
หนาวจัดหนาวจัดไม่จัดเป็นน้ำแข็งเนี่ยฮะ

ไม่ได้ค่ะไม่ได้รถพังค่ะ ฮะ

เอานักท่องเที่ยวไปพักค้างแรมสัมผัสอากาศหนาวนะครับ
ในพื้นที่บ้านใหม่ร่องกล้าตะบนเนินเพิ่ม

โอ้โหนครไทยเขาได้ชื่ออยู่แล้วเรื่องหนาวเนี่ยนะครับ
คือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ

ตื่นมาปั๊บเอ้าน้ำค้างแข็งนะฮะ
เกาะขาวโพลนอยู่บนหลังคารถแบบนี้แหละครับ
หลังคาที่พักก็มีแล้วก็ตามยอดย่าก็มีครับ
ช่วงเย็นนะฮะคือตอนนี้อากาศมันเย็นทั้งวัน
และช่วงเย็นยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่เพราะอะไร
เพราะว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนนะครับ
ปกคลุมภาคเหนืออย่างต่อเนื่องครับ
ส่งผลให้อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ
โดยเมื่อเช้าวานนี้นะอุณหภูมิต่ำสุดที่อุทัยธานีนะครับ
อยู่ที่หนึ่งองศาเซลเซียสครับ

ส่วนที่ฉันเอาไว้ก่อนเลยมั่นใจเลยว่าเอาไว้ก่อน
ตัวยังคิดแล้วคิดอีกเลยเช็ดดีไหมนะ
ส่วนในหุบเขาครับหุบเขาเนี่ยเขาบอกว่าต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียสนะฮะ
อันนี้เป็นที่พิศนุโลกนะแล้วก็ที่อุทัยธานี

ศรีสะเกดครับที่บริเวณจุดชมวิวผาหมออีแดง
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันธรรักษ์ที่ศรีสะเกดนะฮะ
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ้ยสามสี่พันคนแห่กันไปท้าลมหนาวนะครับ
ชมแสงแรกของพระอาทิตย์ขึ้นจุดนี้คือสามแผ่นดินนะฮะ
ก็คือพระอาทิตย์ขึ้นมาจากฝั่งลาวนะฮะ
ลอยผ่านขึ้นมาพาดผ่านกัมพูชามาแล้วก็
นี่ฮะก็เห็นแสงแรกอยู่ที่ ฝั่งไทยสวยนะสวยอะ
สวยมาก นะฮะนี่ดูสิโอ้สีทองอร่ามแบบนี้เลยนะครับ
สภาพอากาศบนยอดภูยอดดอยอย่างเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชานะฮะ
ด้านเขาพระวิหารก็เย็นครับอุณหภูมิต่ำสุดสิบสององศาเซลเซียส
โอ้โห ควันออกปาก
อ้าวเราไปเหวี่ยงกันหลายที่เหลือเกินนะครับ
พิษนุโลกศรีสะเกดไปขึ้นเหนือเลยเชียงราย
ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นนะคะช่วงปีใหม่นักท่องเที่ยวไปเยอะจริง
จะไม่เยอะได้ยังไงอะคะดูภาพเนี่ยสวยขนาดเนี้ย โอ้ย
มันสวยจริงนะ ยอดดอยนะคะมีทะเลหมอก นี่มันคือยอดยอดดอยเลย
อากาศก็อยู่ที่ประมาณห้าองศาเซลเซียสจุดนี้เป็นจุดชมวิว
ลักษณะเขาจะเป็นทิวเขายาวไปสุดลูกหูลูกตานะคะ
ฝั่งสองฝั่งเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเป็นไทยอีกฝั่งหนึ่งเป็นสปปลาวนะคะ
นอกจากที่จะไปเที่ยวดูหน้าผาสวยๆแบบนี้แล้วไปยืนถ่ายรูปด้านหลังวิวเป็นทะเลหมอกแล้ว
จุดนี้มีสกุระด้วยแต่ไม่ใช่ซากุระญี่ปุ่นเป็นซากุระเมืองไทย
ดอกพญาเสือโครงค่ะเขาปลูกไว้เป็นหมื่นต้นนะคะตอนนี้เริ่มบานแล้วด้วย
พร้อมมากต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ไปช่วงนี้ช่วงปีใหม่
ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าจะบานไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นไปได้นะคะ
ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นเชียงรายค่ะ
ครับ เอาไปกันต่อกันที่เชียงใหม่ฮะริมแม่น้ำคองตะบนเมืองคอง
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับบรรยากาศช่วงหยุดยาวปีใหม่
คักต่อเนื่องครับนักท่องเที่ยวเนี่ยพาครอบครัวนี่แหละครับ
ไปกางเต็นต์พักค้างแรมนอนกันแบบนี้ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายครับนะฮะ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็นำอาหารมาตั้งซุ้มขายนะครับกลางสะพานมิตรภาพแม่น้ำคลองเลย
ซึ่งกลายเป็นจุดเช็คอินไปแล้วใครมาที่นี่ไม่ถ่ายรูปไม่มาเซลฟี่
ไม่เช็คอินแล้วก็มาไม่ถึงครับนอกจากนี้นักท่องเที่ยวนะครับ
ยังไปเที่ยวชมธรรมชาติไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขายังทำการเกษตรกันอยู่แบบนี้นน
ควายนะฮะเด็กบางคนเนี่ยนะเด็กบางคนไม่เคยเห็นแล้วนะควายน่ะ
โดยเฉพาะเด็กในกรุงเทพ ใช่บอกควายเนี่ยเห็นในในหนังสือ
แต่ไอ้ตัวเป็นเป็นไม่รู้เป็นยังไงนะครับนี่แหละครับเขายังเลี้ยงควายฝูงใหญ่กันอยู่นะครับ

เคยขี่ อยากให้เห็นรูปใน เฟซบุ๊ก เออ
ส่วนที่อุทัยนะฮะนักท่องเที่ยวแห่ไปชมสัมผัสอากาศหนาวกลางเต็นท์พักแรมกัน
นี่ในพื้นที่เขาบอกว่าชื่อว่าบ้านชายเขานะฮะอยู่ที่อำเภอลานศักดิ์เออ
มันก็เป็นเรื่องของการตั้งแคมป์เนาะอีกหนึ่งบรรยากาศ
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีความสวยงามมีทิวทัศน์รายรอบ
รายรอบไปด้วยหุบเขาหินปูนสูงสลับซับซ้อนกันไปนะทอดตัวเป็นทางยาว
ดูแล้วมันก็ชื่นหัวใจนะเคี้ยวชะอุ่ม
นอกจากเพชรบูรณ์ก็มีที่อุทัยนี่แหละนะฮะ
เจ้าของพื้นที่เขาทำระเบียงชมวิวให้กับนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา
รวมทั้งถ่ายภาพเช็คอินนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟส้มตำลาบหมูน้ำตกไก่ย่างอะไรแบบนี้
โอ้โหมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ

ดูเขาแต่งตัวกันเป็นตัวอะไรเนี่ย

ชุดแบบนี้ใส่ได้ช่วงนี้เท่านั้นนะ

นี่เหมาะกับสาวอย่างดิฉัน
หลายคนอยากจะไปมากอยากจะไปชมดอกไม้อยากจะไปถ่ายรูป

อากาศก็ดีอุณหภูมิก็ดีเหมาะกับการใส่เสื้อกันหนาว
ใส่เสื้อโค้ชสวยแล้วไปถ่ายภาพนึกว่าอยู่ฮอนแลนด์
แห่งนี้มีการแบ่งโซนดอกไม้นะคะให้ถ่ายรูปกัน
เริ่มตั้งแต่ไม้มงคลไม้เมืองหนาวทุ่งดอกเวอร์บีน่า
สวนแนวตั้งสวนกล้วยไม้อุโมงค์ไม้ไผ่และที่เป็นไฮไลท์ก็คือ
เป็นจุดที่พอขึ้นไปแล้วนอกจากจะเห็นว่าดอกไม้มันสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าพอขึ้นไปอยู่ด้านบนมองลงมาด้านล่างเห็นเขาวงกฎดอกไม้
จุดนี้มีหอระคังด้วยค่ะให้นักท่องเที่ยวลั่นระคัง
เพื่ออธิษฐานขอพรให้ชีวิตสุขสมหวังตลอดปีค่ะ
อันนี้เป็นวัวกระทิงสีเขียวทำจากย่า
ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเนาะ อย่าลืม
ไปธรรมชาติสวนดอกไม้ก็ตาม